ส่วนข่าวแรกในวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้ากรณีของ
อดีตพระเนรคำหรือถ้าจะพูดแบบภาษาชาวบ้านหน่อย
ก็คือสมีเนรคำแล้วตอนนี้
เพราะว่าถูกถอดจากความเป็นพระแล้วถึงขั้นอาบัติปราชิก
เมื่อวานนี้ประมาณสักห้าทุ่มนิดเหยียบเมืองไทย
กลับมาจากอเมริกาก็ถูกคุมตัวมานะครับ

หลังจากนั้นก็ถ้าไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดลำลอง
วันนี้ก็มีการคุมตัวไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
เบื้องต้นได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
จากเดิมมี หก ข้อกล่าวหาด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นความผิดตามพรบคอมนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ
ความผิดฐานช่อกงประชาชน
ฟอกเงินกระทำชำราวกระทำอนาจารย์
พรากผู้ยาวอายุต่ำไม่เกิน สิบห้า ปี
แต่ว่ามีหนึ่งคดีที่หมดอายุความไปแล้ว
ก็เหลือ ห้า ข้อข้อกล่าวหาหลักๆ
ดังนั้นในวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ
คุมตัวนายวิรพลสุขผลหรืออดีตพระเนรคำ
เพื่อนำตัวไปยังสำนักงานอายการสูงสุดถนนรัชดาพิเศษ
ส่งตัวให้กับอายการคดีพิเศษพิจารณาสั่งฟ้องต่อสาร
ตลอดขั้นตอนการส่งตัว ซึ่งในวันนี้นะครับ
นายวิรพลก็แต่งเนื้อแต่งตัวชุดสีขาวแบบนี้ครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้เมื่อมาถึง
สีหน้าสีตาก็ยังยิ้มแย้มนะครับไม่ได้มีความปริวิตกแต่อย่างใด
นายพานุสุขวัลลิทนายความของนายวิรพล
เดินทางมาติดตามกระบวนการส่งตัวในครั้งนี้บอกว่า
เบื้องต้นนายวิรพล ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ
ที่จะส่งฟ้องทั้งสองคดีในวันนี้
และทีมทนายความยังไม่ยื่นคำร้องขอประกันตัวนายวีรพลนะครับ
เบื้องต้นมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับแนวทางการต่อสู้คดี

แล้วก็รายละเอียดคำฟ้องของพนักงานอายการให้ชัดเจนซะก่อน
แต่ทีนี้ในฝั่งอัยการสูงสุดวันนี้ก็ออกมาชี้แจงด้วย
ใช่แล้วค่ะคดีนี้เนื่องจากว่าเป็นคดีพิเศษนะคะ
วันนี้เรือโทสมนึกเสียงกล้องโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด
ท่านบอกว่าในชั้นสอบปากคำ
นายวิรพลให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
อายการก็เลยนำตัวแล้วก็สำนวนส่งฟ้องสารอาญา
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากว่าผู้ต้องหาเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันคือ

โดยอายการพิเศษฝ่ายคดีพิเศษสี่นะคะที่สุดแล้วก็มีคำสั่ง
สั่งฟ้องสองคดีห้าข้อหานัก
โดยคดีที่หนึ่งนะคะคือข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
และข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ส่วนคดีที่สองมีความเห็นสั่งฟ้อง
ฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

หรือที่เรารู้จักกันก็คือผิดพรบคอมนั่นเองนะคะ
ช่อกงประชาชนและความผิดฐานฟอกเงิน
โดยความผิดฐานช่อกงประชาชนนะคะ
ที่สุดแล้วอายการบอกว่าให้คืนเงิน
ทรัพย์สินกว่า ยี่สิบแปด ล้านบาทให้กับผู้เสียหาย
ฟังเสียงโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดชี้แจงเรื่องนี้ค่ะ
ในคดีที่สองเนี่ยมันมีความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนด้วย
ซึ่งตามกฎหมาย กำหนดให้พนักงานอัยการ
ขอให้คืนเงินหรือทรัพย์สินให้กับผู้เสียหายได้
ฉะนั้นเมื่อเรายื่นฟ้องในคดีที่
สองซึ่งมีความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนไปด้วยเนี่ย
ทางพนักงานอายการผู้ฟ้องคดีเนี่ย
ก็มีคำขอให้คืนเงินหรือทรัพย์สิน
จำนวนรวม ยี่สิบแปดล้านหกแสนบาทเศษ

นอกจากตัวเลข ยี่สิบแปด ล้านเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ
วันนี้ก็มีอีกหนึ่งตัวเลขที่คุณผู้ชมได้เห็นตามข่าวบ้างแล้วแหละ

นี่คือทรัพย์สินโดยรวมของสมีคำ

เงินบริจาคเอ่ยที่ดินต่างๆเหล่านี้นะครับ ค่ะรถหรู

รวมแล้วให้ตกมาเป็นของแผ่นดิน
เพราะชี้แจงที่มาที่ไปไม่ได้
อายการในสำนักคดีพิเศษสามซึ่งรับผิดชอบคดีแพ่ง
ได้ขอให้ศาลมีคำสั่งให้ทรัพย์สินของนายวิรพลกับพวกรวม แปด คน

รถจักรยานยนต์สิ่งปลูกสร้างพร้อมที่ดินในจังหวัดอุบลราชธานี
เงินสดในธนาคารรวมกว่า สี่สิบสาม ล้านบาท
ตกเป็นของแผ่นดินตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
ศาลแพ่งได้อ่านคำสั่งคดีนี้ในช่วงเช้าที่ผ่านมา
สารท่านพิเคราะห์แล้วนะครับเห็นว่านายวิรพลเนี่ยเป็นพระภิกษุสงฆ์
ที่มีรายได้มาจากเงินบริจาคของประชาชนที่มีจิตศรัทธา
ไม่ได้มีรายได้มาจากแหล่งอื่น
และนายวิรพลกับพวกไม่สามารถชี้แจงที่มาของทรัพย์สินได้
รวมไปถึงมีหลักฐานครับการนำสืบของอัยการก็เลยเชื่อได้ว่า
สินเหล่านี้ได้มาจากการทำผิดมูลฐาน
ซึ่งพิพากษาให้ยึดทรัพย์สินทั้งหมดตกเป็นของแผ่นดิน
ทีนี้จากนั้นอายการเขาก็ดำเนินการต่อด้วยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ จากนั้นเนี่ยนะคะอัยการก็นำตัวนายวิรพลเนี่ยนะคะไปยื่นฟ้องต่อศาลอาญารัชดาภิเษก
พร้อมกับขออำนาจศาลฝากขังเป็นผลัดแรก
โดยนายวิรพลก็ยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วค่ะ
สารท่านก็เลยมีคำสั่งนัดตรวจพยานหลักฐานทั้งสองคดี

โดยนัดคดีความผิดทางเพศนะคะช่วงเช้าคือเวลาเก้านาฬิกา
ส่วนคดีช่อกงประชาชนนัดช่วงบ่ายคือเวลา สิบสาม นาฬิกาค่ะ

เจ้าหน้าที่ราชธรรมเขาก็คุมตัวนายวิรพลขึ้นรถตู้ออกจากห้องควบคุมศาลอาญา
นำตัวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
หลังจากเจ้าตัวเนี่ยไม่ประสงค์จะยื่นขอประกันตัวระหว่างต่อสู้คดี
อย่างที่บอกครับวันนี้ผู้สื่อข่าวก็สังเกต สีหน้าสีตาก็ยังคงยิ้มแย้มนะครับ ค่ะ
ไม่ได้มีความวิตกกังวลแต่อย่างใด
ขณะที่มีคนอ้างตัวว่าเป็นที่ปรึกษาส่วนตัว แล้วก็บอกด้วยนะครับว่า
สาเหตุที่สมีคำเนี่ยเขาไม่ยื่นขอประกันตัวเนื่องจากต้องการไปศึกษานรก
เขาอ้างแบบนั้นเลยนะฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับทีนี้มาไล่เรียงกันดูหลายคนบอกว่า

โดยทั้ง หก ข้อหาปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้แล้วครับ
ข้อหากระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
คดีนี้ขาดอายุความไปเมื่อปี สองพันห้า

ก็จะเหลืออีก ห้า ข้อหาหลักๆ
คือ หนึ่ง ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ฐานนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ
ความผิดฐานช่อกงประชาชน

มาก็คือกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้า
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าเพื่อการอนาจารย์

นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นของอดีตพระเนรคำนะครับ